เรียกยัวยัวตำบักหุ่ง อ๋อแต่

ไม่ได้กินกันเพราะเส้นกระจุยกระจายออกนอกครกหมดแล้วมั้ง

เขาตำกันแบบโอ้โหกระจุยกระจายเลยนะ
แต่ว่ารสชาติคงแซ่บอิหลีเหลือเกินนะอร่อยเหลือเกิน
เพราะว่าตอนนี้ที่อุดรธานีเขาจัดการแข่งขันตำส้มตำ
ภายในงานสืบสารประเพณีทอดถวายเทียนพรรษานะครับ
งานนี้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนอกจากแต่งตัวมาจัดเต็มลีลา
ต้องมาจัดเต็มเหมือนกันไปดูลีลาที่สนุกสนานนี้กันฮะ

สิ่งที่นำมารวบรวมคือผลงานแห่งประวัติศาสตร์
เพราะว่าทัพพีที่เวลาใช้กับในครกอะค่ะ
มันจะค่อยบินไปเรื่อยเห็นไหมคะ
จะเห็นส่วนที่เป็นเนื้อโลหะเหลือนิดเดียว
คือประวัติศาสตร์ของทัพพี ใช่

ผ่านศึกมันอย่างโชคโทน
นี่แหละฮะคือความสนุกสนานในบรรยากาศ
บริเวณวัดป่าศรีสุธาทิพย์หมู่เจ็ดตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานนะครับ
ไปด้วยชาวบ้านที่เดินทางจากพื้นที่หนองหานและอำเภอใกล้เคียง
นำต้นเทียนและต้นเงินร่วมทอดถวายวัด
ในงานสืบสารประเพณีทอดเทียนพรรษาที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ในช่วงใกล้งานบุญใหญ่แบบนี้นะครับ
ภายในงานมีการจัดเวทีประกวดร้องเพลงประกวดพานใบสีสู่ขวัญสวยงาม
หมู่บ้านต่างร่วมส่งงานเข้าประกวดมากมาย
และไฮไลท์เด็ดอยู่ตรงนี้จ้ะเนี่ยคุณครับ

ใช่แทบจะไม่เห็นว่าเป็นทัพพี
แล้วก็ลีลาของผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีม
คนตำก็ตำไปคนรำก็รำไป
โอ้โหนั่นมันสากยักษ์สากยาวเหลือเกิน
นี่คุณพี่ครับมะละกอก็สวยรำก็สวยนะฮะ

เพราะว่าล้วนแต่เป็นคุณพี่แม่ค้าส้มตำ
ในพื้นที่เทศบาลตำบลหนองเม็กทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้มาโชว์ลีลาอย่างเดียว คือรสชาติต้องมาด้วย อืม
แต่เขาบอกว่ารสชาติทุกร้านอร่อยเด็ดสู
เมื่อกี้เห็นกลืนน้ำลาย
ยังอุตส่าห์เห็นผมกลืนน้ำลายอีกนะ
ก็รสชาติแต่ละทีมสูสีกันเพราะเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่าลีลานี่สิครับกรรมการก็ต้อง
โอ้โห ปาดเหงื่อเลยล่ะฮะ
ต้องมาตัดสินกันตรงนี้ ต้องมาตัดสินกันตรงนี้แหละฮะ
นี่แต่ละทีมนะครับนี่อันนี้ลีลาอ่อนช้อยหน่อย